ไปดูเรื่องราวของความสนุกสนานเรื่องของกีฬาพื้นบ้าน

ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขัน

กีฬาพื้นบ้านกีฬาฮาเฮกีฬามหาสนุก

อยากรู้ไหมว่าเรารวบรวมความสนุกสนาน

ไปดูที่แรกกันเลยสำหรับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านค่ะ
เอ้ยอืม น้องใบตองครับ

อะไรกันครับ เขามาแข่งตำส้มตำค่ะคุณ จริงค่ะ ไม่จริงมั้งครับ
ตำส้มตำลีลาไงคะ ถูกต้องค่ะนี่ไม่ได้มาประกวดการแข่งขันอะไรแปลกกว่ากันนะคะ อ๋อส้มตำลีลา
แต่มันคือการแข่งขันตำส้มตำลีลาภายใต้งานวันเกษตรและเทคโนโลยีครั้งที่สิบแปดนะคะ
เทคโนฟาร์มแฟร์ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามเขาจัดขึ้นนั่นเอง โอวิดพื้นแข่ง ต้อง พื้นก่อนแล้วครับ
วิดพื้นจะได้มีแรงตำส้มตำนี่งานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการส่งเสริมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสานเห็นไหม
วิธีตำส้มตำของเขาไม่ธรรมดา
โยนกันไปโยนมะนาวโยนพริกกระเด็นเข้าตาก็มีบางคน

แต่ว่าคุณรู้ไหมว่ามันทานได้จริง
คือส้มตำนี้มันเป็นอาหารประจำพื้นถิ่นพื้นเมืองของชาวอีสานกันอยู่แล้วใช่ไหม

สำหรับกติกาการแข่งขันอันนี้นะคุณ
กติกามีอยู่ว่าต้องให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดสิบเอ็ดทีมเนี่ยนะคะ
งัดทีเด็ดงัดเลยงัดงัดใครมีของดีงัดออกมาโชว์
นี่ค่ะงัดความอร่อยงัดทีเด็ดของตัวเองลงมาใส่ในการแข่งขันตำส้มตำลีลาอันนี้
เพราะคุณต้องตำให้อร่อยด้วยไม่ใช่ว่าคุณลีลาอร่อยอย่างเดียว
ดูสิครับ เนี่ยลีลาอร่อยขนาดนี้แล้วรสชาติต้องอร่อยจัดจ้านไปด้วยนะคะ
จัดเต็มมาให้หมดแล้วเสื้อผ้าหน้าผมคุณดูกรรมการเท้าคางแล้ว
เดี๋ยว เสิร์ฟมาแบบนี้ผมบอกเลยผมไม่กิน มันกินได้ น่ากลัว
คุณดูหน้าตาน่าทานไหม เอาแต่ไอ้ส้มตำมาน่าทานแต่ไอ้คนเสิร์ฟมาน่ากลัว
มันเป็นการแสดงคุณนี่แหละอย่างที่บอกอย่างที่คุณชนะบอกนอกจากลีลาการตำแล้วการเสิร์ฟของเขาก็น่าน่าทาน
ดูทีมนี้ดิ แล้วคุณอยากรู้ไหมว่าทีมไหนเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้
ขอดูโฉมหน้าค่าตาหน่อยครับ
เราจะพาไปดูชมหน้าผู้ชนะในการแข่งขันตำส้มตำลีลาได้แก่
ทีมนางฟ้าลีลาเด็ดค่ะ

พัน บาท พร้อมเสียภาษี แปดพัน บาท
ก็จะเหลือเงินรางวัลเพียงแค่พันเดียว

ล้อเล่นเขาได้เงินรางวัลไป เจ็ดพัน บาทเห็นไหมทีมนี้นะคะ

โอ้โหแข่งกันแบบว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวนะคะคุณ
ประกาศรางวัลนี่คือการแข่งขันตำส้มตำลีลานะคะ
ดีใจยิ่งกว่าได้มงกุฎนางสาวไทย
ก็อย่างว่านะการแข่งขันครั้งนี้มันมีหลายทีม
กว่าจะหลุดเข้าไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ
แล้วก็ประกาศรางวัลนี่ก็น่าภาคภูมิใจ

มีการปลาพริกสาดพริกใส่ทีมข้างไหม
ผมบอกเลยว่าเวทีนี้เลอะเทอะจริง

บอกเลยว่ามันไม่แพ้ที่ไหนที่จังหวัดราชบุรี
นี่พายจ้ำพายจ้ำ พายจ้ำ กันอย่าง สนุกสนานบึดจำบึดจำบึดจำบึด
อยากให้ดูภาพบรรยากาศที่นั่นเพราะว่ามันมันจริง
แข่งพายเรือจนกลายเป็นแข่งเรือดำน้ำไปแล้ว
เอ้ย น้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปซื้อของแจวเรือจะไปซื้อของขอเชิญน้องน้องลุกขึ้นช่วยแจวขอเชิญน้องน้องลุกขึ้นช่วยแจว เอา
เนี่ยอย่างที่บอกเป็นเรือดำน้ำไปแล้ว

แต่มันคือการแข่งพายเรือแล้วทรงตัว
อย่างคุณลุงคนนี้เขาเก๋าจริง

คุณเคยแต่เห็นเขานั่งแล้วก็พายเรือใช่ไหม
การยืนพายเนี่ยมันก็ต้องใช้เทคนิคที่พิเศษ
แล้วยิ่งถ้าพายไปแล้วต้องวนกลับมา
แล้วก็ต้องเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกแบบนี้
ไม่เก๋าจริงทำไม่ได้นะครับ
เพราะบางคนเห็นไหมทำไมเก๋าแล้วก็มันจะออกซ้ายออกขวา

กองเชียร์ก็ลุ้นกันไปอ้าวนี่ความแหล่
นี่ไงลงไปว่ายน้ำสบายใจเฉิบเลยทีเดียว

เขาจัดงานเลี้ยงสังสรรคเทศกาลปีใหม่โน่นแหละครับ
ที่ชาวตลาดน้ำดำเนินสะดวกเขาจัดขึ้น
แข่งพายเรือจิ้มลูกโป่งก็มี
แข่งพายเรือจิ้มลูกโป่งไม่ได้อยู่ที่ความเร็วนะครับ

มันอยู่ที่จังหวะการทิ่มนี่ดูเหมือนจะชนะ
แต่ว่า ติ้มแม่นกว่าก็มีโอกาสที่จะพลิกกลับมาชนะได้เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม มันอยู่ที่จังหวะการทิ่มจังหวะการแท สุด ยอด
ค่ะ แหม่มือใครดีตาใครดีชนะเลย เออเอาเอาแล้วนอกจากนี้ยังมีอีกนะครับ
เรียกได้ว่ามือไม่พายก็เอามือธรรมดานี่แหละพาย

แข่งขันพายเรือโดยใช้มือพายนี่แหละครับ
โอ้โหพายจนตะคิวขึ้นนะครับแบบนี้

เหนื่อยสิครับเหนื่อยมากแต่ก็เป็นอีกหนึ่งการแข่งขันที่น่าสนใจ
แล้วก็หลายคนก็ลงแข่งเพื่อความสนุกสนานนะครับ
ยังไม่หมดอีกหนึ่งการแข่งขันที่ผมว่าน่าจะไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนกับการ พายเรือชักเขย่อแบบนี้ ค่ะ
หันหัวคนละทางแล้วเรือจะไปทางไหนคะ
ก็ต้องไปทางที่มีแรงพายเยอะที่สุดนั่นเอง
แต่ก็ต้องพายอย่างสามัคคีเช่น คู่นี้พายกันจนหมดเรี่ยวหมดแรงกว่าจะหาผู้ชนะได้นะครับ
โอ้โหนี่ดูดิครับดูดิครับเคยเห็นแต่ชักเขย่อบก

การแข่งขันพายเรือชักเขย่อเออก็แปลกดีเหมือนกัน

ใส่กันเต็มเหนียวแล้วครับหมดแรงก่อนก็แพ้ไป ไปดูกองเชียร์กันบ้าง สนุกสนานไม่แพ้กันโอ้ดีดีเอลดี
ขนาดไหน ดูเอา คนไทยก็มาต่างชาติก็มีนี่ โอ้โหมาร่วมเต้นร่วมเชียร์ด้วยอยู่เหมือนกันนะครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนาน
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งการแข่งขัน พายเรือที่มีมากมายหลายแบบ ม่วง
เอามาดูกันแบบนี้เผื่อปีหน้าฟ้าใหม่ใครสนใจลองไปเที่ยวกันดูอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
ก่อนที่จะไปแข่งนี้ซ้อมหมดนะวอร์มเอวก่อนเหมือนคุณป้าคนนี้
คุณชนะคุณน่าจะได้คุณลองหน่อยไหมลีลาวอร์มเอว
ลองทำได้ทำได้อยู่แต่ทำนานไม่ได้

ก็ฝึกกันไปนี่ก็เป็นการแข่งขันสนุกที่นำมาฝากกันยังไม่หมดแค่นี้
พาไปดูการแข่งขันอีกหนึ่งการแข่งขันที่นครราชศรีมาค่ะ
สำหรับการแข่งขันโฮมฟอร์

แบบอินเตอร์ international

มันคือการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
จัดขึ้นที่สาราอเนกประสงค์บ้านสินสมบูรณ์ค่ะตำบลสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
ทางตำบลเขาได้มีการทำการแข่งขันจัดการแข่งขันแบบนี้ขึ้นนะคะ
ก็คือกีฬาสำริดวิทยาเกมครั้ง

ที่สอง เหล่าบรรดานักเรียนค่ะนี่ค่ะนักเรียนนะคะ

นักเรียนที่นี่เขาเป็นนักเรียนวัยเก่า

เป็นนักเรียนสวที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป

ใช่แล้วนะคะก็มาทำการแข่งขันกันกีฬาโฮมฟอร์ของสวนั้น

กีฬาพื้นบ้านของผู้สูงวัย
เตะปี๊บแหละปิดตาแต่งหน้ากันแบบนี้แหละนะคะ
การแข่งขันแต่ละการแข่งขันโอ้โหนี่มีการยั่วด้วย
ยั่วจ้ายั่วนะคะ
การแข่งขันต้องบอกว่าเป็นการสร้างรอยยิ้มที่เรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีเลย
แต่ไฮไลท์สำคัญมันอยู่ที่การแข่งขันนี้ค่ะไปดูค่ะ
พยาบาลนะคะเขาไม่ได้เป็นอะไรนะคะเขาแข่งขันและเป็นการแข่งขำขันค่ะคุณ
ทำเอาขำค้างขากันไกลค้างกันเลยนะคะแพ้ชนะยังไงเนี่ยวัดได้จากเสียงหัวเราะ
ใครหัวเราะได้อร่อยและสนุกกว่ากันน่าจะเป็นผู้ชนะกันไปนะคะ
ความสุขของคุณตาคุณยายเหล่านี้นี่แหละคุณผู้ชมทำให้เราได้เห็นว่าเขามีความสุขเขามีรอยยิ้มแล้วเขาสุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงนั่นเองเนาะ
เนี่ยครับเรื่องของการทำกิจกรรมมาผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยยังไงซะเขาก็จะมีความสุขร่างกายก็แข็งแรงตามไปด้วย

ที่หนึ่งไปดูความน่ารักของเด็กกันบ้างนะครับกับการแข่งขันกินกิน

น โอ้ยยกซดเลยทีเดียว โอ้ยอร่อยเด็ดขนาดนั้น

ยกสดเก้าบาท ชามละเก้าบาทเท่านั้นเอง โอ้ถูกมาก
นี่กติกาง่ายมากใครกินก๋วยเตี๋ยวให้ได้มากที่สุดภายในเวลาสิบนาที
รับไปเลยสำหรับเงินรางวัลโอ้โห ยกซดแบบนี้แหมตัว เต็งแน่เลยโอ้โฮรวดเร็ว
แต่กินไปกินมาแล้วเราเหลือไปเห็นน้องคนนี้นี่ก็ตัวเต็งเหมือนกันนะครับ
ตัวเต่งด้วยค่ะ ค่ะ กินเยอะค่ะ ตัวเต่ง ตัวเต่งเพราะบวมใช่ไหมฮะ
เรียกได้ว่ายกสดยกสดกันเลยทีเดียวแล้วดูผลงานนะตั้งเป็นคอน

ผมบอกเลยนะถ้าคุณเห็นผู้ชนะเลิศ
คุณจะอึ้งเพราะว่าตัวของน้องเขาเนี่ยนะครับ

เฮ้ยไม่ได้อ้วนไม่ได้ตัวใหญ่เลยเลย

ไม่ไหวแล้วแม่ ผู้ชนะเลิศครับ
เป็นเจ้าของชายาก๋วยเตี๋ยวยกสดไปเลย
ชนะแบบนี้ก็ได้เงินรางวัลไปนะครับ
แล้วก็สำหรับก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
ลองไปทานกันดูก๋วยเตี๋ยวยกสดชามละเก้าบาทเท่านั้นเอง
ใช่แล้วน้องเหมือนนั่งหลับ
หลังจากที่น้องแข่งทานมาทั้งหมดสิบสี่ชามนั้น

ช่วงย่อยนี่แหละหลับสบายดีจังเลย

ร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดจริงมีโอกาสก็ลองไปทานกันดูนะคะ